เพราะว่าผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์
กลับไม่ถึงบ้านครับไปเจออีกทีคือกลายเป็นศพครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบครับคุณผู้ชม
เนี่ย มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปตกอยู่กลางทุ่งนา

กลางรวงข้าวเนี่ยมีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีร่างของคนขี่เป็นผู้ชายครับ

ถ้าที่ฉันผ่านไปผ่านมาแถวนี้ดิฉันไม่เห็นเลยนะ

แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าครอบครัวเนี่ย
ก็เอะใจเอ๊ะทำไมไม่กลับบ้านเนี่ยมันนานสองนานแล้วนะ

แล้วก็มีคนไปเจอไปเจอก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
นี่คือถนนสายบ้านพลเมืองบ้านน้ำคำ
อยู่ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
ร่างของผู้ตายนี่คือต้องคลุมผ้าขาวเลยนะครับ

ตอนที่ไปเจอเจอนี่คือก็แผลเต็มนะฮะ
สภาพคอเหมือนคอพับคออ่อนแล้ว
แล้วข้อมือขวาเนี่ยลักษณะคือเป็นแผลฉีกขาด
ข้อมือหักพับเข้ามาด้วย
ทราบชื่อว่าผู้ตายชื่อว่านายสงัดอายุสี่สิบปี

ก็อยู่ในอำเภอนี่แหละที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
แล้วก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ลักษณะเหมือนแต่งซิ่ง

ก็นำร่างผู้ตายขึ้นมาแล้วก็ไปยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับ ค่ะ

ผลปรากฏว่ากระดูกคอหักเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะครับ

จริงแล้วเนี่ยนายสงัดเนี่ยนะฮะที่มาตายอยู่ตรงนี้
ค่ะ เขามีอาชีพคือเป็นช่างทำฝ้าเพดาน
ปกติเวลาเลิกงานจะกงเหล้าก่อน
รอบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าพอดื่มเหล้าเสร็จปั๊บ
ขี่รถจะกลับบ้านแต่ด้วยความเมาก็เลยเกิดอุบัติเหตุ

แล้วก็เลยทำให้คอหักแล้วก็ข้อมือฉีกขาด
แล้วกว่าจะมีคนไปเจอเจอกว่าจะช่วยทันเนี่ย
สุดท้ายก็สายเกินไปนะฮะ
คาดว่าอาจจะเป็นเพราะเมาแล้วขับ
แต่เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
แสดงความเสียใจด้วยครับ ค่ะ